ส่วนอีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดมาโดยตลอด
ก็คือการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดทั้งชายและหญิงทีมชาติไทยนะคะ
ซึ่งตลอดปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาถือว่าทำผลงานได้เข้าตาเลยค่ะ
และทางสมาคมเองก็มีเป้าหมายที่จะผลักดันอย่างต่อเนื่อง
เพื่อเข้าแข่งขันโอลิมปิกเกมให้ได้ค่ะ
ปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ทีมชายถือว่าสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ โดยคู่เบเบ้กับมิกซ์นะคะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของคู่นี้นะคะ ที่เริ่มจะจับคู่แข่งขันในระดับทวีปตั้งแต่พฤษภาคมปี สองพันสิบหก
ขอเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมเป็นเกียรติถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
ส่วนทีมไทยสองนะคะเฟิร์นโบ๊ทรำไพพึกนุ่มวงแล้วก็คณิษฐาหงพัฒน์น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ
เพราะว่าในช่วงเดือนเมษายน สองพันสิบแปด คู่นี้คว้ารองแชมป์วอลเลย์บอลชายหาดเอเชียนทัวร์ที่ซิมิลาประเทศไทย
โค้ดเพชรเพชรราชพุทธซ้อนนะคะผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลชายหาดประเภททีมหญิง
ได้มีการทดสอบค่ะให้สลับคู่รุ่นพี่จับคู่กับรุ่นน้องดูบ้างนะคะ
ซึ่งก็จะมีการทดลองใช้แบบนี้อีกในปี สองพันสิบ
เพื่อเป้าหมายก็คือคว้าโคต้าไปโอลิมปิกให้ได้ค่ะ
เฉพาะรายการระดับ สามถึงห้า ดาว รวมถึงสร้างผลงานให้ได้ดี

เพื่อที่จะเป็นทีมวางในทวนาเมนต์คัดเลือกระดับทวีป
และเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพื่อไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตาม
แล้วก็ร่วมให้กำลังใจนักวอเล็กบอลชายหาดทีมชาติไทย

ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง